ที่เป็นข่าวลูกเขยกับลูกสาวเนี่ย

แล้วก็หมกเอาไว้ในโอ่งด้วยการแทงจนร่างพลุนเลยนะคะ
ล่าสุดตำรวจจับตัวได้ทั้งคู่แล้วนะคะ

ทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยนะคะ
ไปดูนาทีทำแผนกันหน่อยเพราะว่าชาวบ้านเนี่ย
เขาตั้งหน้าตั้งตารอเจอสองคนนี้เลยค่ะ
ชาวบ้านครึ่งหนึ่งนี่ปรบมือดีใจนะคะ
ที่ตำรวจจับตัวคนร้ายได้ส่วนอีกครึ่งนี่เลยค่ะ
กรูกันเข้ามาคืออยากจะขอสักตุ๊บสองตุ๊บจริงเลย

ตำรวจก็รีบกันตัวชาวบ้านเอาไว้แหละ

ถ้าจำกันได้เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย

ถูกฆ่าอยู่ในโอ่ง
ถูกแทงจนพลุนเลยนะคะครับ
แล้วปรากฏว่าลูกสาวกับลูกเขยและหลาน
วัยประมาณสามเดือนหายไปจากบ้านเลย
เขาก็เลยสันนิษฐานกันว่าพอไปดูกล้องวงจรปิดเนี่ย
น่าจะเป็นสองคนนี้แหละที่ก่อเหตุ
ลูกสาวก็คือร่วมมือกับลูกเขยฆ่าแม่แท้ของตัวเอง

ลูกเขยไปหาน้าของตัวเองที่ไร่
บอกผมขอฝากลูกกับเมียไว้หน่อยนะน้าก็บอกเองไปฆ่าเขาทำไมไปมอบตัวซะ
เขยบอกยังไงผมก็ไม่มอบแล้วก็ขี่รถออกไป
ปรากฏว่าพอกลับไปถึงที่บ้านเมียไม่อยู่นะคะอยู่แต่หลานตัวน้อยวัยสามเดือนที่เป็นไข้ด้วย

วันนี้ตำรวจจับได้ทั้งคู่เลยนะคะจับได้ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ในอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมค่ะ
ในสินคือลูกเขย นางสาวธาราทิพย์หรือเบียร์คือลูกสาวของคนตายนะคะ
คนอยากรู้มากว่าฆ่าเขาทำไม
สินบอกว่าผมเองแหละที่เป็นคนแทงแม่ยายจนตาย
แล้วแบกร่างไปอำพรางในโอ่งน้ำข้างบ้าน
แล้วถึงค่อยไปบอกเมียก็คือเบียร์เบียร์คือลูกคนตาย
บอกผมทำเองคนเดียวแล้วผมเข้าไปบอกเมียว่าผมฆ่าแม่ยายตายแล้ว
แล้วก็พากันหลบหนีพร้อมกับเอาสร้อยคอทองคำของคนตายไปขายด้วย
ตำรวจก็พาตัวในสินและเบียร์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในที่เกิดเหตุนะคะ

นายสินบอกว่าทะเลาะกันกับแม่ยาย
แล้วก็เลยคว้ามีดในครัวมากระหน่ำแทงจนแม่ยายล้มลง
พอเห็นสภาพแม่ยายก็คิดว่าแม่ยายตายแล้วแน่นอนเลย

เอามีดไปล้างเลือดแล้วเอาไปเก็บที่เดิม

เสื้อที่เอามาเช็ดเลือดก็เอาไปทิ้งไว้ในห้องนอน

สมุดบัญชีแม่ยายออกไปแล้วก็พากันหลบหนีนะคะ
เขาบอกว่าเขากับแม่ยายเนี่ยทะเลาะกันบ่อย

หาว่าไม่ทำการทำงานวันเอาแต่นอน

จนกระทั่งหกโมงเช้าวันที่สี่ตุลาคมค่ะ

เขาบอกเขาบันดาลโทษะค่ะ
ก็เลยแทงแม่ยายจนตาย

ทั้งคู่เลยตัดสินใจเอาทองคำของแม่ค่ะ

ตลอดทั้งวันก็มีแต่คนมาถามหาแม่นะ
ก็พากันโกหกบอกว่าเออแม่ออกไปเก็บเห็ดแล้วก็กลัว
ว่าจะมีคนมาพบศพแม่ที่ซ่อนอยู่ในโอ่ง

ย้ำเขาทำเองคนเดียว

มือฆ่าแม่ของตัวเองแต่ที่ตอนนั้นตัด
ราบเพราะกลัวว่าสามีจะไม่ยอมมอบตัว

ซึ่งระหว่างหนีเธอบอกว่าเธอพยายามกล่อมให้สามีมอบตัวตลอดแต่สามีก็
ไม่ยอม เราโดนบังคับให้ช่วยอำพรางหรือว่าเราเต็มใจครับ ไม่ไม่หรอก คนคนเอาใส่
จ้ะถามว่าหนูรักแฟนไหมหนู

แต่หนูห่วงแม่มากกว่าแต่หนูไม่อยากให้มัน สู้กับตำรวจถ้าถึงตายอาจจะไม่ได้เจอหน้าลูกอีกเลย
ทีนี้ตลอดระยะเวลาการทำแผนนะคะในบ้านอะ
คุณยายอยู่นะคะคุณยายเป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะยายผาค่ะ
ยายเป็นยายของเบียร์และเป็นแม่แท้ของคนตายนะคะ
ถ้าจำได้ยายร้องไห้ตอนที่รู้ว่าลูกสาวเนี่ย
ถูกหลานเขยแทงจนเสียชีวิต
ยายก็บอกว่ายายเองก็เป็นห่วงหลานสาว
ยายบอกนี่ถ้ายายตายไปมรดกที่มีทั้งหมดยายก็จะยกให้หลานสาวนั่นแหละ
นี่พอทำแผนไปยายแกก็ร้องไห้ตลอดเวลาเลยเป็นห่วงบอกเออ ดูสิต้องมาติดคุก

จากนี้ญาติญาตินี่แหละที่ต้องเป็นคนคอยดูแลคุณยายค่ะ
เพราะคุณยายแกก็อายุเยอะแล้วมีลูกสาวเพียงคนเดียวลูกสาวก็โดนฆ่าตายไปแล้ว
หลานสาวก็ติดคุกไปอีก
ส่วนตัวเนี่ยญาติบอกไม่เชื่อหรอกที่เบียบอกว่าไม่รู้ไม่เห็น
พรุ่งนี้ชาวบ้านบอกว่าเดี๋ยวจะขนย้ายโอ่งไปบริจาคให้กับวัดค่ะ

ส่วนเรื่องคดีตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาทั้งคู่นะคะ
ความผิดคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
และร่วมกันซ่อนเร้นอำพรางศพค่ะ